อีกเดือนกว่าคุณผู้ชมค่ะจะสละโสดกันแล้วนะคะ

แต่ก่อนอื่นดิฉันไม่ได้พาไปดูภาพความหวาน
ไม่เหรอพาไปปิ้งย่างหมูกระทะกันค่ะเอาไปดูกันค่ะ

ปาร์ตี้สละโสดคุณนั่งกินหมูกระทะเนี่ยชิวเห็น พัดกันใหญ่เลย
เขาบอกว่าเป็นปาร์ตี้สละโสดที่ chic chic cool cool easy easy แล้วก็เฮฮาสุดๆคุณ
ว่าที่เจ้าสาวนิวเคลียร์หันศาก็เชื้อเชิญเพื่อนสมัยเรียนมหาวิทยาลัย
มานั่งล้อมวงปิ้งย่างหมูกระทะกัน

หลายคนบอกว่าจริงจะแต่งงานแล้วไม่ไปทำสปงสปา

อันนี้เป็นเพื่อนที่คณะศิลปกรรมศาสตร์มสว.
คุณรู้นี่คุณเรียนที่เดียวกับเขาใช่ไหมถูกต้อง
เขาเขียนว่าแฮชแท็กมีเดือนเพ็ญสิบห้าคือชื่อรุ่นเขา

ดิฉันก็คิดว่าจะชวนไปลอยกระทง ไม่ไม่ไม่เกี่ยวกัน
นี่แหละเขานั่งกินปิ้งย่างกันคุณอยู่หน้าเรือนหอ
ในอนาคตย่านราชพฤกษ์ที่บ้านเขานั่นแหละ
ก่อนจะถึงวันมั่นแล้วก็วันฉลองมงคลสมรส
เดือนมกราคมนี้แล้วค่ะคุณผู้ชมเรียกได้ว่า
แต่งประเดิมศักราชใหม่กันเลยทีเดียว
โดยงานนี้นะคะทั้งคู่ต่างก็โพสต์ทั้งภาพแล้วก็คลิป
บรรดาคนโสดได้สัมผัสโมเมนต์ชวนสะกิดต่อมอิจฉากันด้วย
และหากว่าย้อนไปก่อนหน้านี้นะคุณไม่กี่วันเอง
ทั้งคู่เนี่ยก็เพิ่งจะเผยภาพการ์ดงานแต่งสุดหรูเลยทีเดียว

วันดีของทั้งคู่กำลังจะมาถึงเต็มที่แล้ว
หลังจากที่บ่มเพาะความรักกันมายาวนานถึงหกปีค่ะ
คบกันนานนะคู่นี้ทำเป็นเล่นไป
วางโลงให้กับสาวนิวเคลียร์คนนี้นี่แหละ
แต่ดิฉันชอบตรงนั่งกินปิ้งย่างอันนี้แหละเพลิดเพลินดี

มสวก็จะใช้ชีวิตแบบชิลๆเก๋ๆแบบนี้แหละ easy easy คุณผู้ชมคะ YouTube ไทยรัฐทีวียังมีรายการดีๆ อีกมากมายให้ได้ติดตามกัน กด subscribe ไทยรัฐทีวีได้ที่นี่ค่ะ กดเลยค่ะ อย่ารอค่ะ กด กด กดเลยและ